ดูนะฮะโอ้โหอมเก่งแหละดูออกนะฮะ
ตำรวจตมสุรินสิบสี่นายเขาร้องเรียนว่าถูกอดีตผู้บังคับบัญชา
ยักยอกหรือชาวบ้านเรียกอมเบี้ยเลี้ยงในสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ที่เขาไปปฏิบัติหน้าที่แสนกว่าบาทนะครับคุณผู้ชมฮะ
เรื่องนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับร้องเรียนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
โดยนำเอกสารรายชื่อตำรวจ สิบสี่ นายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกาบเชิง
และที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
เอามาให้ผู้สื่อข่าวดูครับว่าขอให้ตรวจสอบอดีตผู้บังคับบัญชาหน่อย
เบี้ยเลี้ยงเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท
ระบุว่าเมื่อประมาณเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
เป็นช่วงการระบาดของโควิดสิบเก้าแล้วก็ได้รับคำสั่งนะครับ
ให้จัดชุดสืบหรือว่าชุดตรวจออกปฏิบัติหน้าที่ชุดละสิบสี่นาย
จากนั้นนะครับได้มีการโอนเงินเป็นค่าบี้เลี้ยง
เข้ามายังบัญชีของเจ้าหน้าที่ตมแต่ละนายแต่ละนายแล้วนะที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
โอ้โหมันมันเจ็บตรงนี้เจ็บตรงที่เงินมันเข้าแล้ว
แต่ว่าไม่นานครับอดีตผู้บังคับบัญชานายหนึ่งเนี่ย
ส่งข้อความไลน์มาบอกลูกน้องแต่ละคนว่า
โอนเงินเบี้ยเลี้ยงที่ได้กลับไปเข้าบัญชีของนายตำรวจ
ระดับสารวัตรนายหนึ่งซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาในระดับนั้นครับ
ตำรวจชุดสืบหรือว่าชุดปฏิบัติงานป้องกันการแพร่ระบาด
ของโควิดสิบเก้าทั้งสิบสี่นายเนี่ยครับ ก็โอนเงินนะ ค่ะ
โอนเงินที่เข้าบัญชีตัวเองตัวเองแล้วนะ
ไปที่บัญชีธนาคารกรุงไทยของนายตำรวจระดับสารวัตร
นี่คือภาพตอนที่เขาปฏิบัติงานกันนะ
ช่วงนั้นน่ะโอ้โหไม่มีใครกล้าแล้วครับ
ไม่มีใครกล้าร้องเรียนให้ผู้บังคับประชาระดับสูงทราบหรอก
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวจะกระทบต่อหน้าที่การงาน
แล้วผู้ประคับบัญชาเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งลงโทษ
แต่ที่มาร้องเรียนช่วงนี้เพราะเพราะอะไร

การทำงานของผู้บังคับบัญชาระดับสูง ช่วงนี้
เอาใจใส่แล้วก็ดูแลตำรวจชั้นผู้น้อย

ก็เลยเอาล่ะเห็นนายเป็นอย่างนี้ขอร้องเรียนหน่อยครับนาย
เพื่อความเป็นธรรมให้แก่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์
ที่ถูกอดีตผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับ
ยักยอกเบี้ยเลี้ยงการทำงานช่วงโควิด
อยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนด้วยครับ ครับ